เด็กชายเมธาวินโคกสมบัติหรือน้องเทโลวัยห้าเดือน
คือลูกชายของนายสุริยาโคกสมบัติวัย สามสิบเอ็ด ปีหรือเปรี้ยว
ที่เฝ้านับวันรอลูกชายที่จะออกมาลืมตาดูโลก
แต่สุดท้ายเขาก็ไม่มีโอกาส
เนื่องจากประสบอุบัติเหตุถูกรถกระบะพุ่งชน
ระหว่างลงไปซื้อก๋วยเตี๋ยวให้กับภรรยา

ใกล้กับวิทยาลัยเทคนิคมินบุรี

ขณะนั้นภรรยาตั้งท้องได้แปดเดือน

เพราะความประมาทของคู่กรณี
ซึ่งเป็นเยาวชนชายอายุ สิบหก ปีเท่านั้น
เขาเตะบอลเสร็จเขาก็โทรมาถามว่า
เนี่ยหนูจะกินอะไรไหมพี่เตะบอลเสร็จแล้ว
หนูก็บอกว่า กินก๋วยเตี๋ยวก็ได้หนูว่าอย่างเงี้ย
เขาก็ชอบแวะร้านนั้นอยู่แล้ว

พอสักพักก็คิดมาได้ว่า
พรุ่งนี้เขาต้องเขามีเหลือตังค์อยู่ร้อยหนึ่ง

ก็ส่งเมสเซจไปหาเขา
พรุ่งนี้พี่ต้องเอาตังค์ไปทำงานนะร้อยหนึ่ง

ส่งไปได้สักไม่ถึงห้านาที
ย่าก็ขึ้นมามาเคาะประตู
แม้เวลาจะผ่านมากว่าเจ็ดเดือนแล้ว
แต่นางสาววันทิพาธนงภรรยา
ก็ยังไม่สามารถทำใจต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้
และพยายามหลอกตัวเองว่าสามีไปทำงานต่างจังหวัด
เมื่อเห็นหน้าน้องเทโบรแล้วรู้สึกมีกำลังใจมากขึ้น
เพราะน้องเทโบรคือดวงใจของสามีที่เหลือไว้ให้ก่อนเสียชีวิต
อยากมีมากเลยคาดหวังไว้เยอะเลย
เขาต้องให้ลูกเป็นเตะบอลเหมือนพ่อนะอะไรอย่างนี้

รู้ว่าท้องเนี่ย ร้องลั่นโรงพยาบาล มันเหมือนแบบ ปลอบตัวเองว่าเขาไปทำงานนะ
เขายังไม่มาอะไรอย่างนี้แบบไม่ได้คิดว่าเขาตายไปแล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
เช่นเดียวกับนายสมศักดิ์โคกสมบัติพ่อของเปรี้ยว
ทุกวันนี้ไม่เคยเปิดดูรูปงานศพของลูกชาย
เปรี้ยวเป็นลูกชายคนโตและช่วยแบ่งเบาภาระให้กับพ่อ
อีกทั้งกำลังจะมีครอบครัวที่สมบูรณ์ตามที่ตั้งใจไว้
แต่กลับเกิดเหตุการณ์ดังกล่าวขึ้น
หลานชายที่เพิ่งคลอดออกมาต้องกำพร้าพ่อแต่เด็ก
ขณะที่ครอบครัวคู่กรณีได้เข้ามาคุยครั้งสุดท้าย
เมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
และจากนั้นก็ไม่เคยติดต่อมาอีกเลย
เขาก็เรียกผมไปคุยเขาก็บอกว่า
ลุงอยากจบไหมผมก็บอกว่าผมก็อยากจบ
อืมตอนนี้ผมก็บอกว่า

เขาบอกเดี๋ยวเขาไปคุยกับประกันให้ว่าเออจะ

แต่เขาบอกเขาก็บอกตัวเลขมานะ
แต่เราก็รับจากประกันได้
นับตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้เขาก็ไม่เคยติดต่อมาเลย
แม้กระทั่งเด็ก ที่ขับรถชนนี่
ผมยังไม่เคยเห็นหน้าเห็นตาเลย

หรือและอย่างผมไม่รู้ว่า
ณเวลานั้นเขา ตรวจสารเสพติดหรือแอลกอฮอล์หรือเปล่า

นายสมศักดิ์ได้ไปสอบถามความคืบหน้าของคดีกับตำรวจทางโทรศัพท์
และไปเองที่สถานีตำรวจนครบาลมินบุรีหลายครั้ง
กระทั่งเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ตำรวจแจ้งว่าหากสอบสวนเสร็จจะรีบส่งฟ้องทันที
และหากส่งฟ้องแล้วจะแจ้งให้ทราบ
เขารอจนถึงวันนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้า
ประมาณต้นเดือนกุมภา
เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะ ส่งสอบปากคำแล้วก็จะส่งฟ้องเลย
เพราะว่าเขาบอกว่าในการสอบปากคำเนี่ย
มันจะต้อง มีสหวิชาชีพมีอัยการมีตำรวจมีหลายหลายหลายอย่าง
แล้วพอเขาส่งสอบปากคำเสร็จเขาส่งฟ้องเสร็จเนี่ย
เขาจะแจ้ง ให้ทางผมทราบ
ตอนแรกเราไปบอกแล้วบอกว่า ไม่ต้องมาเข้าข้างผมนะ
แต่ผมขอให้ ทำกันตรงไปตรงมาขอให้ได้รับความเป็นธรรม กฤษดาราบรื่นถ่ายภาพสิรินทิพย์คลีบเขียวข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน